บุกไปข่มขืนแม่บ้านชาวลาวเลยนะคะ
ชาวบ้านก็แจ้งเบาะแสว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนในโรงงานน้ำดื่มค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ
ชื่อนายพิพัฒน์จัดชาวนาหรือนายเอ็มอายุยี่สิบห้าปี

เขาบุกเข้าไปข่มขืนสาวชาวลาววัยสามสิบปีที่บ้านหลังหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่สิบมกราคมที่ผ่านมานะคะ
มีภาพกล้องวงจรปิดจับได้ขณะที่
นายเอ็มคนนี้เนี่ยขี่จักรยานไปก่อเหตุได้อย่างชัดเจน
นี่ค่ะขี่จักรยานมาแบบนี้เลย
ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจสายตรวจตำบลนาจักร

พอนำกำลังเข้าไปตรวจสอบก็ไม่เจอตัวนะคะในเอ็มไหวตัวได้ทันหนีไปซะก่อน
นายวินัทโชธระวีเจ้าของโรงงานน้ำดื่มบอกว่า
นี่ฮะนี่คือช่วงที่ขับรถเข้ามา
นี่ค่ะเข้ามาตรวจสอบพื้นที่อะนะคะ อ่านายวิรัต
นายวินัทเจ้าของโรงงานน้ำดื่มก็เล่านะคะว่านายเอ็มเนี่ยเพิ่งมาทำงานได้ไม่

แต่เมื่อวานเป็นวันหยุดก็เลยไม่รู้ว่าออกไปไหน

ส่วนตัวก็รู้แหละว่าเอ็มเนี่ย
พ้นโทษออกจากคุกมาประมาณสักปีกว่ากว่าซึ่งแม่เอ็มที่เคยทำงานที่นี่

เห็นใจก็เลยรับเข้ามาทำงาน
ไม่คิดว่าจะมาเกาะเหตุค่ะ
ประมาณนี้ อ๋อ คือมันเดินไปพร้อมปีปุ้นไปเห็นใส่ตำรวจ
มันก็ง่ายกับขืนแต่พี่ก็บ่ได้หู้ โอ้โห
จนไปพอหันตะกำกลับคืนมากอะ เออ เป็นตำรวจ มันเอ้ยนึกในใจมันต้องฝ่ายตำรวจ เดี๋ยวรถรถรถ อ๋อ
มันเข้ามาถึงซอยนี้ปุ๊บมันก็วิ่งเลย วิ่งเลย

เราได้คุยกับแม่ของนายเอ็มด้วยนะคะ
ก็เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่ายังไม่ได้ติดต่อลูก
ยไม่รู้ด้วยว่าลูกไปก่อเหตุแบบนี้มาช่วงปีใหม่เนี่ยลูกชายโทรมาหาหนึ่งรอบ
ช่วงตอนที่คุยกันก็บอกว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเรื่องอะไรที่ทำความผิดอีก
จะไม่ยอมมอบตัวเด็ดขาดจะสู้จนตัวตายก็ไม่คิดว่าลูกจะไปก่อเรื่องอีกอะค่ะ
อยากจะบอกลูกนะคะว่าให้มอบตัวเถอะเรื่องร้ายจะได้กลายเป็นเบา
ไม่อยากให้ลูกต้องโดนวิสามันฆาตกรรมเพราะไม่งั้นแม่คงจะทำใจไม่ได้ค่ะ
ซึ่งเนี่ยค่ะพฤติกรรมก็อย่างที่เห็นเลยนะคะโชคโชนทีเดียว
ลูกเป็นคนดีไม่ต้องไปย่าอย่างไรสอนเขาก็จะเอากรรมแม่สักอย่างเลย แม่มุ้ยว่าจะได้
มอบตัวมันเลี้ยงได้จะได้เป็นเบาเจ้า

ตำรวจนะคะจัดกำลังออกติดตามเส้นทางที่คิดว่านายเอ็มจะหลบหนีไปแล้ว
แสสุดท้ายคือเห็นว่านอนอยู่ที่ห้างนา
ในอำเภอสองนะคะ มั่นใจว่านายเอ็มน่าจะยังอยู่ในพื้นที่
อีกเดี๋ยวน่าจะจับตัวได้ค่ะ
ยังหนีไปได้นะฮะ ใช่ค่ะ